ที่สวมชุดเหมือนกับพระสงฆ์เนี่ยนะคะ
อยู่ในสภาพที่ถูกรุมสน่วมเลยคุณผู้ชมค่ะ

เนื่องมาจากว่าพระรูปนี้เนี่ยนะคะไปบอกให้ผู้หญิงคนหนึ่ง

โอ้โหเท่านั้นแหละค่ะเป็นเรื่องเลยค่ะ
ว่าไงครับว่าไง เออ ให้เขาแก้ผ้าได้ไง เมื่อกี้ให้เขาแก้ผ้าจริง
ไปไปไปเอาตำรวจมาเลย เอาตำรวจมานี่ดูนะครับ ให้ผู้หญิงแก้ผ้าให้ดูครับที่ตลาด ที่ตลาดปลาครับที่ตลาดปลาทับทวี เออ มันไม่ใช่ เอาตำรวจมาจัด ไหมตำรวจเลยให้มาไหม ตำรวจเอาออกไปที
นะครับแบบนี้ไม่ใช่ ไม่ไหวโดนสกรรม
โอ้โหชาวบ้านไม่ยอมคุณผู้ชมค่ะจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ชุนละมุนเลยค่ะแล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้ด้วยนะคะ
นี่คือเหตุการณ์ที่ตลาดปลาแห่งหนึ่งที่อ่างทอง
ชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์ก็โวยวายแล้วถ่ายคลิปเอาไปลงในโลกออนไลน์
จนมีการตั้งคำถามบอกเอ้าแล้วที่เห็นอยู่นี่ตกลงเป็นพระจริงหรือเปล่า
ทำไมไม่สำรวมเลยนะคะไปถามอย่างนั้นได้ยังไงนะคะ
คนในคลิปเนี่ยนะคะ คนที่ถ่ายคลิปนะคะเล่าบอกว่าเมื่อวานนี้ตอนเช้า
ตัวเองก็เจอกับพระรูปนี้กับลูกศิษย์ก็บินทบาทอยู่ในตลาดนี่แหละค่ะ
แล้วไปเจอหญิงสาวจู่พระก็เดินไปถามว่าเป็นผู้หญิงหรือเป็นสาวประเภทสอง
แก้ผ้าให้ดูหน่อยหลังจากนั้นก็เถียงกันเลยค่ะ
จนกลายเป็นเรื่องวุ่นวายอย่างที่เห็นในคลิปนะคะ
ขณะที่พระที่ปรากฏในคลิปนะคะพระปรีชาเนี่ยเล่าบอกว่า
ตนเองเนี่ยนึกว่าผู้หญิงคนนั้นเรียกใส่บาท
พอเข้าไปกลับบอกว่าไม่ได้เรียก
แล้วก็พูดต่อว่าไม่ได้ เอ่อ ไม่ได้เป็นผู้หญิงเป็นสาวประเภทสอง
ตนเองก็เลยบอกไปว่าถ้าเป็นจริงไหนแก้ผ้าให้ดูหน่อย
ซึ่งเป็นการพูดหยอกเฉยไม่ได้ให้ทำจริงเอาไปฟังเสียงกันค่ะ
แล้วก็พูดต่อกัน เล็กน้อยว่าอะไรนะว่า ฉัน ขอโทษนะฉันไม่ได้เป็นผู้หญิงฉันเป็นกระเทยถ้าเป็นกระเทยบอกเอาลองแก้ผ้าดูเป็นกระเทยก็พูดหยอกอะไรกันนะก็พูดหยอกล้อไปไงเพราะอาตมาเป็นพระนักเทศน์ ไปไหนจะต้องสอนคนด้วย อ่าก็แล้วแต่
ทุกท่านจะพิจารณานะคะว่าเหมาะสมหรือไม่อย่างไร
แต่เนี่ยค่ะสุดท้ายลงเอยอย่างที่เราเห็นในคลิป
หลานชายของพระนะคะบอกว่า

เคยรักษาแล้วกินยาเป็นประจำ

พระปรีชาบอกว่าจะแจ้งความกับคนที่เอาคลิปไปโพสต์นะคะ
เพราะว่าทำให้ตนเองเสื่อมเสียค่ะ